ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคู่ในระหว่างการเดินทางไปพักผ่อน
หรือการไปทัศนาจรมักเป็นม่ายหรือค่อนข้างมีอายุ
คนมีคู่จะได้รับโชคดีร่วมกับคู่ของท่าน
สุขภาพระวังภัยจากการขับขี่ยานพาหนะรวมถึงอุบัติเหตุ
ทำให้เสียทรัพย์หรือหลงลืมสิ่งของสำคัญเอกสารสำคัญในการเดินทาง
การเงินต้องลำบากซะก่อนจึงได้มาไม่ควรหวังเรื่องโชคลาภลอย
ยังคงมีรายจ่ายประเภทเพื่อการกุศลเพื่อทดแทนพระคุณบุพการี
และรายจ่ายเพื่อการเดินทางเป็นหลักในระยะนี้
การงานควรเรียนรู้และทำความเข้าใจกับงานที่ทำให้มากขึ้น
ผลงานต่างเริ่มปรากฏและขยายตัวขึ้นอย่างน่าอิจฉา
มีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์